บอกคุณผู้ชมพี่เบิร์ตแบบนี้
ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้แสดงความเสียใจกับพี่ด้วย
เพราะว่าพี่จะมีปุ้ยอยู่กวนประสาทไปอีกนานเลย

มันทรมานนะปุ้ยนะนั่งกินนอนกิน

คุณยายทวดท่านนี้ร้อยห้าปีรสลินขอสักประมาณแปดสิบปีพอค่ะ

อยู่ดิ อยู่ อาจจะนั่งกับบัน
หมากอ่านข่าวด้วยกันก็ได้นะ

นี่ไงถึงจะบอกว่าเพราะว่าคุณยายทวดท่านเนี่ยฉัน
ท่านชอบร้องเพลงท่านชอบรำวง
แล้วรสลินก็ชอบมากด้วยสิคะ
เหมือนกันเลย ลองดูค่ะ ตากระสิงหัวเสียบหัวเสียบ เด็กตายมันลอยน้ำมามันขึ้นหน้าตาหน้าตาแหลมเรียบอายุมากกว่ายืน
โอ้โหถือว่ายังแข็งแรงเลยนะร้อยห้าปีอะพูด
ใช่ค่ะโอ้โหให้คุณผู้ชมเดาตั้งแต่ช่วงที่แล้วว่า
ลองทายซิว่าคุณยายท่านเนี่ยอายุเท่าไหร่

ประมาณนั้นอะ ร้อยกับ ห้าปี ในใจ
โอ้โหคุณผู้ชมแล้วดูสิคล่องไหมคะพี่เบิร์ต
คล่องไหมเดินเหินรำวงรำวงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ลับมาแล้วทำกราฟิกให้หน้าจอด้วยขอบคุณทีมงานนะคะ
เคล็ดลับอายุยืนกินข้าวกับน้ำพริกสิจ๊ะนอกจากจะได้สวยแล้วเนี่ยอายุยืนด้วย
ใหญ่คนที่อายุยืนเราจะได้ยินเสมอว่ากินกับน้ำพริก
ใช่กินข้าวกับน้ำพริกกินกับปลากินกับปลาย่างดื่มนมเยอะมาก
เคล็ดลับแล้วที่สำคัญชอบร้องเพลงรำวงมาก นี่ค่ะ อารมณ์ดี สุขภาพจิตดี ค้างไว้ก่อน ค้างไว้ก่อน

นี่ไงถึงบอกไงว่าเสียใจด้วยนะคะพี่เบิร์ต

นี่คือคุณยายทวดสง่าชูชวันท่านอายุร้อยห้าปีแล้วนะคะ
เป็นคุณยายทวดห้าแผ่นดินเกิดในสมัยรัชกาลที่หกปีพศ
สองสี่หกศูนย์ ดูแข็งแรงไหมโอ้โหนี่ชอบดื่มนมเป็นชีวิตจิตใจเลยอะ
ชนิดที่ว่าเหมือนกับดื่มแทนน้ำเลย

ใช่ค่ะท่านอยู่บ้านเลขที่แปดสิบหกตำบลตำบลเมืองสวรรคโลกอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนะคะ
นั่นใครอะคุณยายเสื้อสีชมพูอะ

ลูกสาวลูกสาวค่ะชื่อว่าคุณยายสัมเภาชูชวันนะท่านอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้ว
คือคุณยายทวดสง่าเนี่ยท่านมีลูกสิบคนแต่ละคนก็คือล้มหายตายจากกันไปแล้วแหละเนี่ยค่ะ
อยู่กับคุณคุณยายสัมเภาแล้ววันแม่ใช่ไหมนี่กราบขอพรคุณแม่
นี่ผมชอบอะ ผมชอบแม่ลูกหอมกัน
กันคือบางคนรู้สึกเขินไม่กล้าทำไม่กล้ากอด
รู้ไหมคะว่าการกอดการแสดงความรักแบบนี้มันเป็นอะไรที่แบบดีต่อใจมากเห็นไหมมันไม่ต้องลงทุนเลยอะ
แค่โน้มแก้มเนี่ยไปจุ๊บคุณแม่เห็นไหมลงทุนตรงไหนแล้วทำให้คุณแม่เนี่ยใจฟูด้วยนะ ใช่
ผู้เท่าผู้แก่เนี่ยคือเขาอยากเห็นลูกหลานกลับไปหาเขาอะไรแบบนี้ค่ะ
โอ้นี่คุณยาย คุณยายทั่วจ๋าขอให้คุณยายสุขภาพแข็งแรงนะคะ
แล้วก็โรสลิน ขอพร จากคุณยายด้วยนะ ขอให้ โรสลินสวยๆ รวยๆ ปังๆ เฮงๆ ขอบคุณค่ะ Ẹ máa rí Ẹ máa ṣàjẹ́.

ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงนะ ทั้งคู่ เลยทั้งคุณลูกด้วย ใช่ ค่ะ
พรจากแม่นี่แหละครับประเสริฐที่สุดเลยนะครับ